อีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะมีคุณยายฝาแฝดนะคะที่อุดรธานี
เขานัดแต่งตัวเหมือนกันเป็นแฝดกันแล้วก็จะไปเอาเครื่องประดับมาใส่ให้เหมือนกัน
เนี่ยจะไปทำบุญปรากฏว่าไปเปิดดูจะหยิบทองมาใส่เอาหายเกลี้ยงเลย
โจรจะขึ้นบ้านแต่ก็มีทิ้งสร้อยคอทองคำ
เอาไว้ให้ดูต่างหน้าหนึ่งเส้นนะเป็นสร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทอง
แต่คุณยายบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ของยายอะก็คงจะทิ้งเอาไว้ให้ดู
แต่เอาของคุณยายไปคุณยายว่าอย่างนั้นนะคะค่ะเนี่ยค่ะ
ที่สภ.เมืองอุดรธานีคุณยายคำพิษทิพย์รือชา
และคุณยายประสิทธิบรือชาเป็นฝาแฝดกันนะคะ
ชาวชุมชนหนองบัวจังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้เข้าไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่า
เนี่ยโจรขึ้นบ้านค่ะขโมยสร้อยคอทองคำสามบาท
สร้อยข้อมือหนักสองบาทต่างหูเพชรอีกรวมมูลค่าแล้วเกือบสองแสนบาท
หายไปนะคะซึ่งนางคพิษและนางประสิทธิ์ช่วยกันให้การบอกว่าเนี่ย
นัดแต่งตัวเหมือนกันเลยเห็นไหมใส่ชุดเหมือนกันจะไปทำบุญ
จะเอาทองมาใส่ซึ่งก็เก็บเอาไว้ในกระเป๋าชั้นสองของบ้าน
แต่เปิดกระเป๋าดูอ้าวสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือต่างหูหายหมด
คุณยายตกใจมากค่ะเพราะเก็บเอาไว้มานานแล้วไม่เคยหาย
เมื่อเดือนที่แล้วก็เพิ่งเอามาใส่อยู่เลยนะคะแต่ที่น่าแปลกเนี่ย
ยายโชว์ค่ะเนี่ยสร้อยคอทองคำเส้นนี้พร้อมพระเลี่ยมทองหนักสองบาท
มันไม่ใช่ของคุณยายไงแต่มาอยู่ในกระเป๋านี้แทนได้ยังไง
ก็เลยเอาสร้อยคอทองคำที่โจรทิ้งไว้ไปให้ร้านทองดู
ปรากฏว่าที่ทิ้งไว้ให้ก็เป็นของจริงด้วยนะคะ
ยายก็เลยนำมาเป็นหลักฐานอยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
เพราะเป็นทรัพย์สินสุดท้ายแล้วที่คุณยายเก็บเอาไว้มาถูกโจรขโมยไปอย่างนี้มันเจ็บใจนะคะ
หลังจากรับแจ้งค่ะตำรวจก็เลยไปตรวจสอบที่บ้านคุณยายไปหาเบาะแส
ก็ไปพบกับนายเฉลิมชัยทิพย์ปรือชาเป็นลูกชายของคุณยาย
บอกว่าแม่เนี่ยอายุมากแล้วหลงลืม
ครั้งหนึ่งเคยลืมเข็มขัดนาคหาไม่เจอก็คิดว่ามีคนขโมยไป
แล้วสุดท้ายก็มาหาเจอเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยนะคะ
ว่าแม่มีทองกี่เส้นเก็บไว้ที่ไหนบ้างเพราะแม่ไม่เคยบอก
แต่แม่มายืนยันกับเขาว่ามันหายจริงจริง
เรื่องต้นตำรวจก็เลยสงสัยว่าสงสัยโจรเนี่ยมันจะเป็นคนใกล้ชิดหรือเปล่า
หรือก็เป็นไปได้อาจจะเป็นโจรที่ออกอารวาสเนี่ยนะคะ
ขโมยทรัพย์สินงัดตามบ้านเรือน
ทีนี้พอบุกมาถึงบ้านของคุณยายฝาแฝดเจอทองมูลค่าเยอะ
ก็เลยเอาทองหนักสองบาททิ้งไว้ให้คุณยายแทน

สรุปแล้วมีคนร้ายจากข้างนอกย่องเบาเข้ามาขโมยจริงหรือเปล่านะคะ
อืมเป็นการแลกเปลี่ยนทองอะไรอย่างนี้
ก็ยังงงไม่ถ้าเป็นโจรจริงจะทิ้งไว้ทำไม
นั่นน่ะสิเดี๋ยวรอการตรวจสอบนะคะคุณยายว่ามาจากไหนนะคะสำหรับทองเส้นนี้ค่ะ